คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างรถฉุกเฉินกับรถเก๋งนะครับ
รถฉุกเฉินแน่นอนต้องเปิดสัญญาณไฟเพื่อจะวิ่งไปส่งผู้ป่วยที่ต่างจังหวัด
ขณะที่รถเก๋งขับตามหลังมาและโทรเข้ามาในรถฉุกเฉิน
บอกปิดสัญญาณไฟเดี๋ยวนี้โทรเข้าไปเลยคุณ
ปิดสัญญาณไฟเพราะว่าไฟที่มันหมุนมันแยงตาก็เลย
เกิดเป็นการกระทบกระทั่งกันนะครับ ค่ะ
มามามามาจอดจอดจอดจอดมามามามาจอดจอดจอดจอดจอดเลยถ้างั้นอะ
มามามาไฟอันเนี้ย มัน มันมีเอาไว้ตอนไหนครับ
เฉพาะฉุกเฉินในรถมีคนไข้นะครับผมจะเปิด

รู้ว่าในรถผมมีคนไข้แล้วผมก็จะวิ่งไปเนี่ยเพื่อ

พอผมกลับขึ้นมาผมออกมาจากสิบล้อนะ มองไม่เห็นทางเลยพี่
ทางเลย ปิดไฟตรงนี้ซะ แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้ ผมก็บอกแล้วมันแค่
โอ้โหเอาไงดีคุณ

เฉินเจ้าหน้าที่เขาบอกมันจำเป็น
ผมก็ต้องเปิดไซเรนไว้แบบนี้
เพราะว่าต้องไปส่งผู้ป่วยที่ต่างจังหวัดมันต้องเปิดไว้

แต่เอ๊ะคุณที่เขาบอกว่าโทรเข้าไปในรถฉุกเฉินคันนั้น

คุณผู้ชมฮะรถฉุกเฉินแน่นอนไปส่งผู้ป่วย

แต่สัญญาณไฟมันอาจจะทำให้คนขับรถที่ขับตามมา

คนขับรถเก๋งคันหลังเลยโทรศัพท์เข้าเบอร์โทรของรถฉุกเฉิน
เบอร์อยู่ไหนเบอร์ติดอยู่ข้างรถ

คุณผู้ชมฮะตอนโทรก็บอกขอให้ปิดไฟปิดไซเรนซะ
จากนั้นเอาขอให้จอดซะถ้าไม่ปิดฮะจะได้ลงมาเจรจากัน
ตอนแรกทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจกันก็จึงจอดรถมาคุยกัน
ทางคนขับรถเก๋งพยายามอธิบายว่า
ผมตามหลังพี่มาผมก็มองไม่เห็นทางมันอันตราย
ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนเจ็บจะเป็นศพ

เอ้าก็อย่ามาขับจี้อย่ามาขับตามหลังสิ
การติดสัญญาณไซเรนนี้แสดงว่าเราปฏิบัติภารกิจอยู่
เราอยู่ในภาวะฉุกเฉิน
เพราะต้องไปส่งผู้ป่วยจากกรุงเทพไปจังหวัดอุบลราชธานี

สุดท้ายทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันเถอะ
คุณรถฉุกเฉินเขามีภารกิจในการไปส่งผู้ป่วย
ส่วนรถคันนั้นจะไปห้ามเขาเปิดไซเรนมันก็ไม่ได้

ว่าฝ่ายใดผิดหรือถูกให้คุณผู้ชมช่วยกันตัดสินหน่อยนะฮะ
จากในคลิปไม่ได้บอกสังกัดของรถฉุกเฉิน
และถ่ายให้เห็นไฟไซเรนว่ามันสว่างวาบอะไรยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็หรือสว่างเกินกว่ากฎหมายกำหนดอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ทีนี้คุณเชื่อไหมคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นเยอะเลย

แน่นอนเอ็นเอียงไปทางไหนทางรถฉุกเฉิน
เขาบอกอันนั้นเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
เขาเปิดไซเรนไว้ตลอดทาง
บางครั้งมันอาจจะผ่านช่วงไฟมืด
ทำให้ไซเลนมันสว่างขึ้นมาอีก
ดังนั้นคนที่ขับรถตามก็อย่าไปตามเขา
หรือระมัดระวังตนเองไว้หน่อยนะครับ
ไม่ใช่จะไปห้ามเขาไม่ให้เปิดไฟไซเรน

นั่นน่ะสิ แล้วนี่คือก็โทรไปนะ
เอาเบอร์จากข้างรถแล้วก็โทรไปหาเนี่ย

ลงทุนเหมือนกันนะโทรไปหาถึงคนขับรถฉุกเฉิน

กับคนที่อยู่ในรถจะถือมือถือเบอร์นั้น